คุณผู้ชมครับมาดูการเมืองในหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐครับ
โพลชี้เพจตู่ดิจิทัลหาเสียงล่วงหน้า
นี่เป็นพาดหัวตัวรองวันนี้นะครับ
ก็ต้องติดตามเรื่องของสวนดุสิตโพที่เขาออกโพลมา
สำรวจความคิดเห็นประชาชนเกี่ยวกับเรื่องของการที่นายกเนี่ย
อีกเรื่องหนึ่งเรื่องของพักต่างก็ตอนนี้ลงพบสมาชิกพัก
แล้วก็รับสมัครสมาชิกกันยกใหญ่แล้วนะครับ

เมื่อวานนี้ได้มีการจัดประชุมสมาชิกพักเพื่อไทย

โอ้โหไปที่นี่แน่นอนแล้วครับ
มีทั้งแก่นำมีทั้งสมาชิกพัก

รักษาการหัวหน้าพักนายจตุรนฉายแสงแก่นำ

เข้าร่วมประชุมกันอย่างคับข้างนะครับ

ได้แสดงความคิดเห็นทางการเมือง

มีคนลงสมัครสอสอในนามพักเพื่อไทยจนล้นแล้ว

แต่น้อยมากอันนี้พูดถึงทางภาคนะครับ

กรณีนายทักษิณชินวัฒน์อดีต
นายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ต่อสื่อ
มวลชนที่ต่างประเทศตอนที่ไปฮ่องกง

เมืองในบ้านเราแล้วก็มีสื่อเนี่ย

เป็นว่านายทักษิณจะ
ว่าอย่างไรนะครับฟังเสียงของคุณหญิงสุดารัตน์ฮะ ที่บอกว่าท่าน
พร้อมจะกลับมาเป็น นักการเมืองอีก

นะคะว่า ท่านไม่คิด
จะหวนกลับมาทางการเมืองอีกแล้วนะคะ ต้องต้องให้เอาให้ตรงกัน
คนที่จะลงนี้ท่านจะมีส่วนเลือกด้วยไหมคะ?

กรรมการบริหารพรรคท่านหัวหน้า และกรรมการ
จะเลือกไปมีการแต่งตั้งคณะกรรมการสัญหา
หลังจากตั้งกรรมการบริหารพรรคแล้ว
ทุกอย่างจะไปเป็นตามขบวนการทางกฎหมาย
นี่ก็เป็นจากกรณีที่นายทักษิณชินวัฒน์ให้สัมภาษณ์กับสื่อญี่ปุ่นนะครับ
ตอนที่นายทักษิณแล้วก็นางสาวยิ่งลักษณ์เดินทางไปที่ฮ่องกง
ขณะที่นายพีรศักดิ์พอจิตรองประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
ก็กล่าวว่าที่นายทักษิณบอกให้พรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยรวมเสียงสสในรัฐสภาให้เกิน สามร้อย ที่นั่ง
รองประธานสนชบอกว่าส่วนตัวไม่ค่อยเชื่อว่าจะมีพักการเมืองไหนได้คะแนนเสียงเกิน สองร้อยห้าสิบ ที่นั่ง
จากระบบการเลือกตั้งแบบใหม่เพราะจากการลงพื้นที่ของตัวเอง
เพราะว่าพื้นที่ที่เคยเป็นฐานเสียงของพักการเมืองใดพักการเมืองหนึ่ง มีการเปลี่ยนแปลงไปพอสมควรแล้วนะครับ
ส่วนคำพูดว่าสืบทอดอำนาจ มองว่าเป็นการใช้วาธกรรม ตอนนี้ทุกอย่างยังเป็นไปตามรัฐธรรมนูญ
นายกรัฐมนตรีก็ยังไม่ได้พูดว่าจะสืบทอดอำนาจและจะอยู่ในบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองหรือไม่
ก็ยังไม่มีใครทราบ มีแต่การจัดตั้งพรรคการเมืองต่างๆ ซึ่งเป็นไปทางไปตามวิถีทางของรัฐธรรมนูญครับ
ทางด้านของพลังประชารัฐจับตามองไปที่ สี่ รัฐมนตรีนะครับ ลงพื้นที่วันหยุดลงได้ไหมฮะ
ลงได้ไม่ได้ใช้เวลาราชการนะครับ
ว่าที่กรรมการบริหารพรรคลงพื้นที่จังหวัดนครปฐมเพื่อพบเครือข่ายเกษตรกรและเครือข่ายผู้ประกอบ

นำผู้ร่วมจัดตั้งพักพลังประชารัฐ

เพราะพักยังไม่ได้รับการรับรองจากกรกต.

ไม่ได้มาในฐานะรัฐมนตรี
และไม่ได้มาหาเสียงในฐานะของพักนะครับ
ก็มารับฟังความคิดเห็นพี่น้องประชาชนเท่านั้นเอง
เอาไปดูพักพลังพลเมืองไทย
ประชุมใหญ่สมาชิกพักครั้งที่๒
เพื่อเลือกคณะกรรมการสัญหาผู้สมัครรับเลือกตั้งของพัก

และคณะกรรมการที่มาจากสมาชิกพักเจ็ดคนรวม สิบเอ็ด คน

มีคณะกรรมการสัญหาผู้สมัครรับเลือกตั้ง
พร้อมเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครหญิงของพัก
สัมพันธ์เลิศนุวัฒน์หัวหน้าภักดิ์พลังพลเมืองไทยบอกว่า
สมัครหญิงจะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาพื้นที่กรุงเทพ
โดยในพื้นที่กรุงเทพจะส่งผู้หญิงลงเลือกตั้งทั้งหมด สามสิบ เขต
และขณะนี้มีว่าที่ผู้สมัครกว่า ยี่สิบ คนแล้วสำหรับผู้หญิงนะครับ
ส่วนที่มหาสารคามนะคะก็มีการเปิดตัวพรรครักท้องถิ่นไทย

การเลือกหัวหน้าพักแล้วก็คณะกรรมการชุดใหม่
ชูนโยบายนะคะจะช่วยเหลือปากท้องประชาชนระดับรากย่าให้อยู่ดีกินดี
แล้วในพักรักท้องถิ่นไทยจะส่งสมาชิกพักลงแข่งขัน
เลือกตั้งสสรวม แปดสิบ เขต ทั้งภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานเลยค่ะ
ที่เป็นพาดหัวหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐนะครับเรื่องของโพล
เพราะว่าสวนดุสิตโพเผยผลสำรวจความคิดเห็นประชาชน
กรณีที่ผลเอกประยุทธ์เปิดช่องทางสื่อสารกับประชาชนในโลกออนไลน์
โดยร้อยละ สี่สิบสองจุดเจ็ดห้า เชื่อว่าเป็นการหยั่งเสียง
วัดความนิยมหวังผลทางการเมืองนะครับ
ร้อยละยี่สิบสี่จุดหกเจ็ด เห็นว่ามีทั้งกระแสตอบที่ดีและคัดค้าน
ส่วนร้อยละ ยี่สิบสามจุดสี่เจ็ด เชื่อว่าเป็นสิทธิ์ของนายกรัฐมนตรี
เพราะทุกคนสามารถมีช่องทางการสื่อสารเหล่านี้ได้อยู่แล้วนะครับ
เมื่อถามความคิดเห็นว่าเพจนายกรัฐมนตรีเป็นการหาเสียงหรือไม่
ร้อยละ สี่สิบสองจุดเก้าสอง มองว่าเป็นการหาเสียงเพราะใกล้เข้าสู่การเลือกตั้ง
แต่ร้อยละ สี่สิบจุดหนึ่งเจ็ด ก็บอกว่าไม่แน่ใจว่าจะใช่การหาเสียงหรือไม่
ขึ้นอยู่กับเจตนาของนายกแม้ว่าจะมีหลายกระแสโยงไปที่เรื่องของการเมืองก็ตามครับ